คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่มีอุบัติเหตุเด็กนักเรียนชายชั้นม ห้า
ขี่จักรยานยนต์ด้วยความเร็วเร่งเครื่องแซงรถกระบะนะครับ
แต่ว่าคล่อมแล้วก็เลยไปชนกับรถเก่งที่ขับสวนมาอย่างจังนะครับ
ทำให้เสียชีวิตติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์เร่งเครื่องแซงรถกระบะคันหน้าจากด้านขวาทำให้รถคร่อมเลนพุ่งไปชนกับรถเก๋งที่ขับมาตามเส้นทางปกติอย่างจังจนคนขับขี่
และรถจักรยานยนต์กระเด็นไปคนละทิศละทาง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายเชียงใหม่แม่ออนในพื้นที่ตำบลสันกำแพงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ทำให้นักเรียนชายชั้นม ห้า อายุ สิบเจ็ด ปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตหญิงที่ซ้อนท้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
รถเก๋งคู่กรณีด้านหน้าได้รับความเสียหาย
คนขับได้รับบาดเจ็บกู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตำรวจสอบสวนทราบว่าผู้ปกครองเพิ่งซื้อรถจักรยานยนต์ให้กับผู้ตายเพียงไม่กี่วัน

ซึ่งความสูญเสียครั้งนี้สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก
โดยเฉพาะนายโพคินเตจคอร์ดอายุ หกสิบห้า ปี
ตาของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาพบพนักงานสอบสวน
และเป็นคนซื้อรถจักรยานยนต์ให้กับหลานด้วยความรัก
เพราะพ่อแม่แยกทางกันแต่ไม่คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ทั้งนี้หลังจากผู้บาดเจ็บสองคนอาการดีขึ้น
พนักงานสอบสวนจะสอบปากคำอีกครั้ง
ที่จังหวัดยะโสธรเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำ
หงายท้องล้อชี้ฟ้าตกข้างทางถนนเจ้าเสด็จ
ในพื้นที่บ้านนาสมัยหมู่สิบสองตำบลนาสมัยอำเภอเมืองยะโสธร
ทำให้หญิงอายุ สี่สิบ ปีคนขับได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวน
ผู้รับเหมาอยู่ระหว่างซ่อมแซมผิวถนนเพื่อลาดยางใหม่
ไม่มีการปักป้ายและติดสัญญาณไฟแจ้งเตือนเอาไว้
คาดว่าผู้บาดเจ็บขับมาด้วยความเร็ว
พอมาถึงจุดเกิดเหตุตกใจจึงหักหลบจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ที่จังหวัดเลยเกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อเสียหลักชนต้นไม้ริมถนนชนบท
ในพื้นที่บ้านโนนสมบูรณ์ตะบลหนองย่าปล่องอำเภอวังสะพุง
ทำให้สิบตรีอนุพงศ์จันดากุลอายุ ยี่สิบหก ปี
คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกอาจติดคาซากรถ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บกำลังขับรถพ่วงไปขึ้นหินที่โรงโม่
ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักพอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการหลับใน
พุ่งชนต้นไม้ข้างทางอย่างจัง
กล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพขณะจอดติดไฟแดงตรงสี่แยกสงเปลือย
เขตเทศบาลเมืองกรสินแต่หลังจากได้รับสัญญาณไฟเขียว
รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ด้านหน้าเร่งเครื่องออกไป
จู่ๆรถบรรทุกหกล้อที่อยู่ฝั่งตรงข้ามขับฝ่าไฟแดงมาชนรถจักรยานยนต์อย่างจัง
ปฏิเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ชายชาวต่างชาติอายุ หกสิบห้า ปี
คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บรถจักรยานยนต์พังยับเยิน

ส่วนรถบรรทุกหกล้อถูกสกัดจับได้บริเวณบ้านเตาหายตะบนหลับอำเภอเมือง

เบื้องต้นจากการสอบปากคำคนขับอ้างว่า
ไม่รู้ว่าขับรถชนคนขับขี่รถจักรยานยนต์
จึงคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย